ข่าวใส่ไข่ สด ใหม่
เยอะ วันนี้เรามีที่กั้นแล้วมดดำอะไรไม่ใส่ ขอขอไม่ใส่เนาะ
เพราะว่าทุกรายการแบบไม่เห็นหน้าเลยอะ

มันสะท้อนเนอะมันเป็นไม่ใช่มันสะท้อนเธอ
ฉันนึกว่าพ่อจัดรายการทุกวันเลยอะ

คิดถึงไอ้หน้ากากที่เขาใส่ใส่กันออกป่ะเออแล้ววันมันออกทีวีแบบ

เมื่อวานคุณหนุ่มกัญชัยฝากบอกนะคะว่าทำบุญเยอะขนาดนี้
กะว่าจะไปมีชื่อติดที่วัดอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่ถามว่าหนุ่มถ้าวันหลังเขานินทา
ฉันฝากบอกอย่างนี้นะ ว่าเวลากรวดน้ำเขาได้บ้างหรือเปล่า ว่า

เดี๋ยววันหลังขึ้นข้างบนหิ้งเลยกับบนกำแพง

ก็ต้องทำไหมคนละนิดคนละหน่อย
ใช่ก็ช่วยกันไป ขอ
ขอรายงานเรื่องผู้ป่วยรายใหม่วันนี้นะคะ
ก็นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบค.
ก็แถลงสถานการณ์ของการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า
ในประเทศไทยก็พบว่ามีผู้ป่วยเพิ่มขึ้น สิบเก้า ราย
ยอดผู้ป่วยยืนยันสะสมแล้วที่ สองพันแปดร้อยสิบเอ็ด ราย
หายเพิ่ม หนึ่งร้อยเก้า ราย

ตอนนี้รวมผู้เสียชีวิตจากโควิดในประเทศเราคือ สี่สิบแปด รายนะคะ
ผู้เสียชีวิตรายที่ สี่สิบแปด เป็นชายไทยอายุ
ห้าสิบ อาชีพขับรถแท็กซี่มีโรคประจำตัวคือเบาหวานชนิดที่สอง
สูบบุหรี่และมีประวัติเสี่ยงก็คือ
รับผู้โดยสารจากเวทีมวยลุมพินี
เมื่อวันที่ สิบแปด มีนา
มีอาการป่วยหายใจลำบากมีไข้ไอเข้าโรงพยาบาล

พอ ยี่สิบสาม มีนา อีกไม่กี่วันเนี่ยก็เข้าโรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าไข้สูง สามสิบเก้าจุดห้า องศา
ปวดเมื่อยตามลำตัวหายใจลำบากและมีเสมหะเพิ่มขึ้น
จึงส่งตรวจหาเชื้อและพบว่าเป็นผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
ซึ่งอาการแย่ลงอย่างต่อเนื่องและเสียชีวิตเมื่อวานนี้คือ ยี่สิบ เมษา

ก็เป็นผู้ป่วยที่สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยที่ยืนยันก่อนหน้านี้สิบ
ไปสถานที่ชุมนุมชน สอง ราย มีอาชีพเสี่ยง หนึ่ง ราย

และก็ผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศก็ติดไปหนึ่งราย
และอื่นอีกสี่รายอื่น
ขณะเดียวกันก็มีรายงานข่าวว่า
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ได้ทำหนังสือถึง ยี่สิบ มหาเศรษฐีในประเทศไทยแล้ว
โดยในจดหมายดังกล่าวมีข้อความระบุว่า
เป็นวิกฤตการร้ายแรงของประเทศและของโลก
ทำร้ายและทำลายชีวิตความสัมพันธ์ทางสังคม
และเศรษฐกิจไปพร้อมกันอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน

ต้องการความร่วมมืออย่างมากที่สุดจากทุกภาคส่วน
โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากกลุ่มคนหรือองค์กร
ที่มีความรู้ความสามารถมีความเข้มแข็ง
จึงสื่อสารมายังท่านในฐานะเป็นผู้อาวุโสของสังคม
ผมซาบซึ้งใจที่หลายท่านได้ลงมือช่วยเหลือประชาชนไปแล้วหลายเรื่อง
แต่ผมต้องขอให้ท่านต้องขอให้ทุกท่านทำเพิ่มเติม

มาทำให้เกิดการช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องประชาชนคนไทย

อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
ผมขอให้ท่านทำเอกสารนำเสนอสิ่งที่ท่านพร้อมจะทำเพิ่มเติม

โดยผมไม่ขอรับเป็นเงินบริจาค
แต่ผมขอให้ท่านลงมือทำโครงการ
ที่จะออกไปช่วยเหลือประชาชนคนไทยทุกกลุ่มทุกภาคส่วน
ไม่ว่าจะเป็นการบรรเทาทุกข์ ไม่ว่าจะเป็นการบรรเทาความทุกข์ร้อนของประชาชนทางด้านใดก็ตาม

ขอให้เป็นการช่วยเหลือประชาชนอย่างเป็นรูปธรรม
ทั้งสิ่งใดที่ท่านเห็นว่ารัฐบาลจะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับโครงการนั้นได้
ขอให้ท่านโปรดส่งมาให้ผมรับทราบภายในสัปดาห์หน้า
จะเป็นความกรุณาอย่างยิ่ง
จึงเรียนมาเพื่อพิจารณาและขอขอบพระคุณล่วงหน้ามาณที่นี้ด้วย
ลงชื่อพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี

แต่แน่นอนเราก็ต้องมาดู แรกก็ล่ะ เรื่อง
ก็คือตอนแรกที่เขาบอกว่ายี่สิบมหาอภิมหาเศรษฐีโดยจัดอันดับโดยฟรอปเนี่ย
ถ้าสมมุติจะดูจริงอันดับสิบหกคือคุณทักษิณชินวัฒน์
ซึ่งแน่นอนว่าจดหมายนี้จะไม่ถึงคุณทักษิณชินวัตรแน่นอน
แต่ก็แน่นอนไปดูถึงอันดับที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ
คือใครฮะพ่อคุณกึ้งอืม

คือพ่อคุณกึ้งอะนะ จะจำชื่อพ่อกึ้งไม่ได้

คุณประยุทธ์มหากิจศิริ
คุณประยุทธ์มหากิจศิริขอโทษนะพ่อ

หรือแม้กระทั่งว่ามีข่าวลือว่า
มีการไปเชิญแม่ของคุณธนทร
จึงรุ่งเรืองกิจเนี่ยมาอยู่ในทีมไทยแลนด
เอาละอย่างแรกแฮชแท็กที่มันเกิดขึ้นมา
ตั้งแต่วันศุกร์รัฐบาลขอทาน
วันนี้ก็เห็นแล้วนะฮะว่าเขาไม่ได้จะไปขอเงิน
เขาไม่ได้จะไปขอเงินอันนี้ทำความเข้าใจสมัยว่า
ไม่ใช่จะแบบว่าไปรวบรวมเงินจากมหาเศรษฐี

แต่ปรากฏว่าอยากจะให้แต่ละคนเนี่ยคิดโปรเจกต์ว่าเฮ้ยจะช่วย

เราเชื่อไว้เลยว่าที่เขาพูดถึงกันมาเนี่ย
คนไทยตื่นมาแต่เช้าจะต้องมีพวกเขาในชีวิตประจำวัน
ใช่ก็เขาอยู่ในชีวิตตลอด อย่างซี พีอย่างเงี้ยตื่นมาคนไทยมีมีเขาในชีวิตประจำวัน
ถูกต้องไหมฮะกระทิงแดงทุกระดับชั้น
ตั้งแต่ดาราเวลาอัดรายการอย่างต้องกินกระทิงแดงถูกต้องไหม
หรือแบบว่าพี่น้องชาวขับรถบรรทุกทั้งหลาย
ก็ต้องกินกระทิงแดง สีนะตระกูล
ใช่อยู่ในนี้เลย ประกันชีวิตใช่ อย่างเงี้ยเห็นไหมฮะสิง

และแน่นอนแล้วก็มีอัตราการจ้างงานที่ค่อนข้างจะสูงกว่า

วันนี้ไม่ได้เรียกทุกคนเนี่ยมาขอเงินนะ

แต่หมายถึงว่าเรียกมาว่าเฮ้ยจะทำยังไง

จะต้องจ้างงานมีอะไรนโยบายอะไรที่จะช่วยเหลือประชาชนให้ได้มากที่สุดในกลุ่มกลุ่มแรงงาน
ก็คือมาช่วยกันหารือเนาะมันจะได้มีทางออกในการขับเคลื่อเศรษฐกิจของเราไปด้วย
หรือแบบเราจะเห็นหลายคนเนี่ยเราบอกแล้วไงว่าเราเราเช้ามาอย่างคุณกิจรัตนรักษ์เนี่ย
ช่องเจ็ดก็ต้องเปิดดูกันแล้วถูกต้องไหมทุกคนอยู่ในวงจรชีวิตพวกคนไทยอะ
เราเชื่อว่าคนไทยเจ็ดสิบเจ็ดล้านคนจะต้องมีพวกเขาอะ
เขาก็เลยว่าเออมาหาทางออกกันสิว่าจะเป็นยังไง
ค่ะก็คือยี่สิบแต่ยี่สิบก็จะเป็นกลุ่มมากกว่านะคุณแม่มีเห็นมีกลุ่มพลังงาน
แบ่งเป็นกลุ่มของผู้นำเข้ารถยนต์อะไรอย่างนี้

มันก็มีผลเหมือนกันหรือพลังงานสะอาด

อย่างนี้คุณถ้าเกิดทางบางร้านอย่างว่าไม่ต้องขอเป็นเงิน
เป็นโครงการโครงการยังไงคุณแม่?
ก็นี่ไงเขาให้เสนอมาที่เราอ่านเมื่อกี้ว่า

จะให้รัฐบาลช่วยอะไรบ้างในโครงการนี้

ยังไม่ได้เป๊ะว่าโครงการนั้นคืออะไร
ก็น่าจะเป็นการหางานให้คนไทย
ใช่เหมือนถ้าสมมุติอย่างบางบริษัทที่ยังขับเคลื่อนได้อยู่นะ
วันนี้ก็อาจจะต้องแบบจ้างงานเพิ่มขึ้นไหมอะไรอย่างนี้กันเยอะ

อาจจะแบบว่าทำให้มันถูกลงไหม

เราพูดกันอยู่ว่า อันนี้คือเขาเปิดเผยมาเลยเหรอคะ
นี่คือตามฟอป ฟอปจัดอันดับมาค่ะ
ตอนที่จดหมายที่นายกส่งไปก็คือบางทีก็ไม่ได้ตามฟลอป
ใช่ไหมแต่ตอนแรกท่านนายกเป็นคนพูดเอง
ก่อนเข้ารายการข่าวใส่ไข่เมื่อวันศุกร์เองว่า
จะติดต่อทั้งยี่สิบอันดับถูกต้องไหมฮะ

ให้มาร่วมหารือกันโดยที่เราจะตั้งทีมว่าทีมไทยแลนด์
หลังจากนั้นปุ๊บเอาละศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์
แม้กระทั่งรองนายกก็ออกมาพูดไม่ได้ไปขอเงิน
อะไรทุกคนประเด็นคือทวิตเตอร์มันร้อนแรงเหลือเกิน
มันร้อนแรงแบบว่าร้อนแรงจริง

อย่าเพิ่งไปว่าวินาทีนี้อย่าเพิ่งไปว่าเขาโอเคแหละ
วันนี้เป็นครั้งแรกที่แบบว่ามีประชุมคอรมอ
นายกจะต้องรับสองเรื่องคือหนึ่งเรื่องค่าไฟแพง
เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังถึงเรื่องค่า ไฟแพงเดี๋ยวเล่า ให้ฟัง

ว่าไอ้ที่คนอยากจะฟังคำตอบจากนายกว่า
จะเชิญอภิมหาเศรษฐีมาทำอะไร
ก็รอติดตามไปเนอะหลังจากนี้ก็เดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง

เอ้าเมื่อวานนี้รายการข่าวใส่ไข่
พี่ก็ติดตามจากรายการข่าวใส่ไข่
คลิปแชร์กันทั่วโลกออนไลน์เลยจริง
มีคลิปแชร์ของคลิปลูกค้ารายหนึ่ง

ดีใจจังเลยอยากกลับมาแบบไม่ใส่หน้ากากทำรายการอีกจังเลยอะ

ไม่ยอมส่งอาหารให้เจ้าตัวถึงหน้าห้อง
ซึ่งเอาจริงแล้วเนี่ยมันเป็นกฎใช่ไหมแองจี้

แล้วก็โดยอ้างว่าตนเองเนี่ยกำลังไม่สบาย
กำลังมีไข้สูงเลยไม่อยากพบปะใครตามที่เสนอข่าวไป
จนในที่สุดณวันนี้หลังจากที่แบบว่าคลิปนี้ถูกแชร์ไปมากมาย
นางโดนไล่ออกแล้วนะฮะ นางโดนออกจากที่บริษัทแล้วนะครับ
ล่าสุด เมื่อก่อน นางคือเซลล์ขายรถ หรือขึ้นอาคารที่พัก อาศัยของลูกค้า ให้ลูกค
ปรากฏว่าเราไปดูคลิปกันก่อนไหมเมื่อวานนี้อาจจะได้ดูกันแล้ว
บางคนที่ไม่ได้ดูคลิปนี้จะได้เข้าใจไปพร้อมๆกันอะเราไปดูกันฮะ ชื่ออะไร น้อง ชื่ออะไร ชื่ออะไร ชื่อ อะไรก็บอกดิเขาถามว่าชื่ออะไร ชื่อ อะไร ไม่ไม่ ได้ครับไม่ครับ มันเป็นกฎของ บริษัทแล้วพี่แล้วผม ทำตาม หน้าที่ครับ ผมมาส่งอาหารให้พี่ถาม ว่าชื่ออะไร ก็อยากรู้ว่าคนอื่นเขาขึ้น แต่เธอบอกไม่ขึ้น ก็อยากถามว่าชื่ออะไรไงทำไมมาตรการมันไม่เหมือนกันหมดทุกคน อย่าไปไกล ผมก็ขึ้นไม่ได้เหมือนกันครับพี่พี่ฟังผมก่อนนะ พี่ใจเย็นๆครับ
ให้ลูกค้าลงมารับด้านล่าง
แต่ติ๊กไปแล้วนะเมื่อกี้ว่าต้องการที่จะไม่อยากที่จะสัมผัสของ
ครับก็ผมเข้าใจก็เขาหมายถึงว่าให้แขวนเอาไว้หรือตรงไหน

มีปัญหาทุกเรื่องเลย เวลาบัตรจ่ายผ่านบัตรเครดิตแบบเนี้ย
จะไม่ส่งบ้างจะแขวนเอาไว้บ้าง อ้าว
คุณดูนะฮะคือเอาง่ายๆถ้าสมมุติเราดูตามคลิป
ว่ามันเป็นกฎของบริษัทนะมันเป็นกฎของบริษัทนะเขาขึ้นไม่ได้
แล้วมันก็เป็นกฎจริงๆแล้วเป็นกฎเดียวกันทั่วประเทศด้วย

คือมันจะมีบางแอปพลิเคชันที่เวลาเราสั่งอาหารหรืออะไรอย่างนี้
เขาจะมีให้ติ๊กเลยว่าแบบเฮ้ยคุณไม่ต้องการให้แบบพนักงานไปใกล้คุณไหม
ถ้าสมมุติว่าไม่ต้องการให้พนักงานเข้าไปคุณบอกให้วางของทิ้งไว้ตรงนั้นก็ได้
ไว้ไว้หน้าบ้านหรืออะไรอย่างนี้แล้วก็คุณก็ไปก็ได้อะไรอย่างนี้
เดี๋ยวนี้ช่วงนี้มันก็ต้องมีมาตรการในการป้องกันอะไรหลายอย่างด้วยนะคะ
ปรากฏคลิปนี้โอ้โหเขาเรียกว่าไงนะคำศัพท์ทุกวันนี้ทัวร์ลง

ลงจริงทัวร์ลงจริงแม้กระทั่งไทยรัฐอินสตาแกรมเมื่อเช้า
ก่อนที่จะเข้ารายการมดดำพยายามดูดารายังเข้ามากันเยอะเลยฮะ
เนี่ยก็ได้ลงไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้
โอ้โหนี่เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะฮะ
ทัวร์ลงไปกี่คันเนี่ย ทัวร์ลงนี่นี่นี่นี่นี่
มีทั้งดาราเต็มไปหมดเลย
คนบางคนชอบข่มยามข่มเด็กเสิร์ฟ

คนบางคนชอบข่มข่มยามข่มเด็กเสิร์ฟข่มพนักงาน
เพราะมันทำให้เขารู้สึกว่ามีอำนาจและอยู่เหนือ
วิธีแก้คนเหล่านี้คือตบปากสักป้าบยายหอมบอก
คนเราเท่าเทียมกันหมดนะมีค่าเหมือนกัน
พนักงานคนส่งพูดจาดีและใจเย็นมาก
ผมเป็นกำลังใจให้นะครับก็มีดารามาเยอะมากเลยนะฮะ
แม้กระทั่ง คุณสันพิชยาดลคุณสันพิชยาดลบอกอย่าทำแบบนี้
ไม่ว่ากับใครเข้าใจไหมน่ะเอาเพลงพี่เบิร์ตมานะฮะถ้าไม่รัก
เอาไงเอาเพลงพี่เบิร์ตมาพูดเลย
ก็มีดารามายายฟ่งยายไฟล์มีดารามากันเยอะพอสมควร
ถ้าเข้าไปดูในอินสตาแกรมว่าทุกคนบอกเฮ้ยยิ่งกว่าทัวร์ลงอีก
เมนต์เมื่อวานนี้ทุกคนพูดถึงผู้หญิงคนนี้ในทางที่ไม่ดีหมดเลย
สรุปแล้วนางเป็นเซลล์ขายรถหลังจากที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปปุ๊บ
พนักงานบอกออกเถอะ เพราะว่าเซลล์เนี่ย
เอาจริงคือมันจะต้องพูดจาดีทำให้ลูกค้ารู้สึกประทับใจในบริกงบริการถูกต้องไหม
ออกเถอะ ล่าสุดเซลล์ขายรถที่อยู่ในคลิปดังกล่าวนะฮะ
เขาได้ออกมาขอโทษสังคมทั้งน้ำตานะครับ
บอกว่าขนาดนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลซึ่งตัวเองเนี่ยป่วยมาสามวันแล้ว
เป็นไข้เกินกว่าสามสิบแปดองศา คำถามที่นางถามตัวเองว่า
ไม่รู้ว่าตอนนี้นางเป็นโควิดหรือเปล่า จึงไม่อยากใช้ลิฟต์คอนโด
และอยากขอโทษในสิ่งที่ได้ทำลงไปไม่ว่าจะด้วยอารมณ์หรือการใช้คำพูดที่หยาบคาย
แต่อยากให้สังคมช่วยพิจารณาหน่อยได้ไหมคะอย่าตีค่าตนจากคลิปสั้น
ให้โอกาสเขาหน่อยได้ไหม สิ่งตอนนี้นางเครียด นางเครียดที่ต้องหางานใหม่
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีใครที่ไหนรับนางเข้าทำงานอีกไหม
บริษัทต้นสังกัดเปิดเผยว่าบริษัทได้ให้พนักงานคนดังกล่าวเนี่ย
สภาพตั้งแต่วันที่ยี่สิบเมษายนเป็นต้นไปซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทางบริษัทต้องขอแสดงความเสียใจและขออภัยต่อการกระทำของพนักงานคนนี้
และขอโทษคู่กรณีด้วยพนักงานคนนี้ทำงานมาเป็นเวลาสามปี
โดยนิสัยส่วนตัวเนี่ยเป็นคนอารมณ์ร้อนยืนยันนะฮะว่าบริษัทเห็นความสำคัญเรื่องพฤติกรรมของบุคคลทุกคน
อาจจะดูคลิปตอนเขาทำงานนิดนึงไหมคะแม่ ว่า โอเค มีด้วยนะอะไป
มีการมีการที่เขาเอาขุดกันขึ้นมาใช่ไหม
ใช่มีคน นี่คือตอนทำงาน ฟังเสียงหน่อย

ที่มีการติดตั้งมาให้แล้วจากโชว์รูมนะคะ
รถแต่งตัวนี้นะคะก็จะอยู่ในส่วนของขอบ สิบแปด กันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมภายในกันค่ะ

วันนี้คลิปมันสามารถทำลายชีวิตคนได้
แต่ในขณะเดียวกันไม่ใช่บอกว่านางถูกหรือผิดนะ
แต่วันนี้อย่างที่นางบอกว่านางเครียดอาจจะเป็นไปได้ว่า นางเป็นไข้อยู่
เขาไม่สบายมันก็ส่วนหนึ่งอย่างที่เขาพูดมันก็อาจจะถูก

แต่กฎของไอ้คนที่ขับไปส่งอะแต่พนักงานใจเย็นมากนะ

เป็นแม่มดดำคือโอ้ตี
ไม่ได้พูดประโยคที่สองว่าใส่หัวไปไม่ได้พูดอะไรแม่

แต่จริงเขาน่าจะใส่แมสสักนิดนึงนะคะตอนเขาเดินลงมา

แทนแทนน้องนุชกับน้องไปที่ออกไป เฮ้ย เอ้าออกเหรอ ยังอยู่ เป็นสาวสองเหมือนกันคุณแม่คล่องแคล่วด้วย เป็นสาวสอง สรุปเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้สาวสอง อ๋อสรุปเป็นสาวประเภทสอง เอาเหรอ เป็นผู้หญิงเลย อืม ผู้หญิงแต่แต่งหญิง ใช่แต่แต่งหญิง เห็นไหม อ๋อเหรอ

คุณแม่ น้องรุ๊ดยังอยู่ น้องรุ๊ดยังอยู่
คืนหรือยังคะทองคืนหรือยังทองคืน ยังเลยนะเอาง่ายๆตอนนี้ดูสิ
ไม่รู้ว่าหลังจากเนี้ยชีวิตนางอะจะมีงานทำหรือเปล่าน้อง ก็อาจจะถือว่าเป็นเป็น เป็นบทเรียนบทเรียน
ใช่หลายอย่างด้วยนะคะ

คือตอนนี้มันมีข่าวปลอมออกมาค่อนข้างแบบหลายที่มากคุณผู้ชม
คือตอนนี้มันกลายเป็นว่าค่าไฟแพงขึ้นไหนดูซิเท่าไหร่
มันมีเหตุหลายปัจจัย สามหมื่นหก เทียบ ดูหน่วยเลยดูหน่วยนี่เทียบกันป่ะ

ใช่ไงปกติฉันจ่ายอยู่สองหมื่นกว่า ทั้งวัน
ตอนสมัยไม่พี่คือสมัยก่อนถ้าตอนย่ายังมีชีวิตอยู่น่าจะแพง
อาจจะเป็นเพราะว่าฉันกักตัวหรือเปล่าเพราะว่าตอนกลางคืนเมื่อก่อนออกไปทำงาน

แต่ก็คือกลางวันตัวเองใช้โซลาเซลล์
นี่ขนาด โซลาร์เซลล์นะคะ โซลาร์เซลล์เปิดแอร์ได้ นี่โซลาร์เซลล์รถเมล์ก็ขึ้น

คุณแม่แอบทำโรงงานอะไรใต้ถุนบ้านหรือเปล่า
รู้คือโอเคทุกอย่างเหมือนเดิม

พี่ตัวเองพยายามฟังวันนี้ พยายาม

ทางคนของกองฟภพยายามอธิบายให้คนไทยฟัง
มันจะมีค่าก้าวหน้าหรืออัตราก้าวหน้า

เราไม่เคยรู้ อันนี้ไง นี่ไง เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
เรารู้เราบางคนบอกว่าเปิดแอร์ใช่ ของทางกฟน
ไม่ใช่อธิบดีคือคนอย่างกรฟภพยายามจะออกมาบอกว่าอ๋อ
ข้างนอกอะได้ไหม คอม
คอมเพรสเซอร์มันเจออากาศร้อน
มันจะต้องพยายามปรับอุณหภูมิให้ต่ำลงต่ำลงต่ำลง

นี่สิ่งที่พี่มดดำพูดทั้งหมดมันเป็นเรื่องแบบว่าที่ทุกคนคิดแบบนี้เหมือนกัน

ก็โพสต์เตือนเรื่องของข่าวปลอมอันนี้พูดถึงข่าวปลอมก่อนนะ
จากกรณีที่มีการโพสต์ข้อความว่า ค่าไฟแพงขึ้น ว่า
ทั้งที่ใช้จำนวนหน่วยไม่ต่างจากเดิมเลย
ทีนี้เนี่ยมันเป็นเพราะว่าการไฟฟ้านครหลวงเพิ่มตัวคูณต่อหน่วย
เหตุต้นทุนเชื้อเพลิงเนี่ยเพิ่มขึ้น
โดยการไฟฟ้านครหลวงเขาชี้แจงประเด็นนี้ออกมาแล้วนะคุณผู้ชมค่ะว่าไม่เป็นความจริง
และยังคงใช้หลักเกณฑ์วิธีการคิดค่าไฟฟ้าจากหน่วยการใช้ไฟฟ้าในอัตราเดิมด้วย
ส่วนสาเหตุที่คาดว่าจะทำให้หน่วยการใช้ไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้นนั้น
เนื่องจากว่าประเทศไทยในช่วงนี้สภาพอากาศร้อนจัด
อุณหภูมิเฉลี่ยจะอยู่ที่ สามสิบหกถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส
จึงทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าที่ทำความเย็นเนี่ยมันทำงานมากขึ้น นี่ไง
นี่นะแล้วก็ใช้ไฟฟ้ามากขึ้นโดยเฉพาะยิ่งเครื่องปรับอากาศ
เช่นนะพี่นะ เขาบอกว่าถ้าเราตั้งอุณหภูมิแอร์ในห้องไว้ใน ยี่สิบหก องศาเซลเซียส
ก็จะพบว่าในช่วงฤดูร้อนเนี่ยแอร์ทำงานหนักมากขึ้น
มากกว่าเดิมเพื่อที่จะปรับลดอุณหภูมิจาก สี่สิบ องศานะ ให้ไปเป็น ยี่สิบหก
ดังนั้นเนี่ยตามที่ตั้งค่าเอาไว้มันต่างกันถึงสิบสี่องศาเซลเซียสเลยทีเดียว
ก็เลยเป็นสาเหตุทำให้หน่วยการใช้ไฟฟ้ามันเพิ่มมากขึ้น
ก็ส่งผลให้ค่าไฟฟ้าสูงตามไปด้วยค่ะ
ประกอบกับประกอบกับมีอีก
สถานการณ์ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่มีมาตรการขอความร่วมมือให้ทำงานที่บ้าน

ทำให้ประชาชนส่วนใหญ่นั้นพักอาศัยแล้วก็ทำงานอยู่กับบ้าน
มีการใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าตลอดทั้งวันเป็นเวลายาวนานเพิ่มขึ้น
แอร์นานขึ้นเปิดปิดตู้เย็นบ่อยครั้ง
ดังนั้นขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อข้อมูลดังกล่าวแล้วก็ขอความร่วมมือนะคะ
ไม่ส่งไม่แชร์ข้อมูลดังกล่าวต่อในสื่อสังคมออนไลน์ต่าง
เพื่อที่จะให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารจากทางการไฟฟ้านครหลวง

ในขณะเดียวกันนายสนทิรัฐสนทิจิรวงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
ก็เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหารือเลยค่ะ
เกี่ยวกับมาตรการช่วยผ่อนปลนภาระพี่น้องประชาชน

ความจริงวันนี้คือความหวังของคนไทยนะครับ

วันนี้คือความหวังของคนไทยรวมไปถึงความหวังของฉันด้วย
ว่าหลังจากการประชุมคอรมอวันนี้
แม่นายกอาจจะออกมาพูดว่าเราได้ลดค่าไฟนะฮะ
มันคือความหวังที่เมื่อกี้น้องบอกว่าคุณสนทิรัฐเขาเตรียมไว้เขาเตรียมอะไรไว้ไม่รู้ไหม
เขามองยังไงอะ อย่างแรกอะเราขอกลับไปก่อนมันจะมีคนที่ใช้ไฟฟรี ปกติเนี่ยกลุ่มผู้ใช้ที่มีมิเต ค่ะ
กลุ่มดังกล่าวเนี่ยฟรีไม่เกินห้าสิบหน่วย

ถูกเขาจะขยายเขาขยายไปแล้วด้วยเป็นเก้าสิบ
แต่กำลังจะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยจะขยายเพิ่ม
ให้ใช้ไฟฟ้าฟรีเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบหน่วย

ใช่คำถามคือคนที่ได้รับผลประโยชน์จากตรงนี้เท่าไหร่

สิบล้านคน ฮะ พวกนี้คือใช้ไฟน้อย

ในการคำนวณจำนวนหน่วยการใช้ไฟฟ้าในเดือนกุมภาพันธ์

จะเป็นฐานของการคิดคำนวณโดยส่วนต่างจากจำนวนดังกล่าวเนี่ย

แองจี้หล่อนอยู่คนเดียวนี่หล่อนใช้กี่หน่วย

นี่ไงของแองจี้ไม่เกิน

แต่เดือนนี้ต่อไปที่ว่าตามมาตรฐานของเดือนกุมภา

เมื่อก่อน๑๔๐หน่วยก็ยังต้องจ่าย
ตั๊กทะแหลดตั๊กทะแหลดเธอใช้เดือนละกี่หน่วย

เอาอย่างนี้นะฮะก็เอาง่ายเลยว่า

โอ้ฉันตกใจไอ้ที่ปกติฉันจ่ายสองหมื่นกว่าบาท
ฉันพูดตรงตกใจฉันอุ๊ยหยวนหยวน

สามสามหมื่นคุณแม่คือปิ้งย่างอะไรเยอะแยะนักหนาคุณแม่คะ

เขาบอกว่ายิ่งสมมุติคุณเปิดแอร์มากขึ้น
ฉันตกใจตรงว่าโง่นะฮะอันนี้โง่
ตาเก้าก็อุ้ยอย่าก้าวสิ

ทีแล้วตายช่วงนี้เก้าทีจะตาย
เขาบอกว่าถ้าใช้ไฟฟ้าเกินแปดร้อยหน่วยเนี่ย
ก็จะมีส่วนลดค่าใช้ไฟฟ้าส่วนต่างให้อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะน้อง
อันนี้คือความหวัง นะครับ
ขนาดว่าจำนวนการใช้ไฟฟ้าของเราในเดือนกุมภาพันธ์อยู่ที่สามร้อยหน่วย

สมมุติเราใช้ไฟฟ้าในเดือนกุมภาพันธ์อยู่ที่สามหน่วย
แต่เดือนมีนาคมมันกระโดดขึ้นไปที่เจ็ดร้อยหน่วย
ถูกต้องไหมมันจะมีความต่างอยู่เท่าไหร่สี่ร้อยหน่วย ใช่
จำนวนสี่ร้อยหน่วยเนี่ยจะเป็นส่วนต่างที่ใช้ฟรีฮะน้อง

ถูกจะเป็นส่วนต่างที่ใช้ฟรีนี่

แต่ในขณะเดียวกันกลุ่มผู้ใช้ไฟฟ้าเกินกว่า สามพัน หน่วย
ก็น่าจะเป็นบ้านพวกเราเนี่ยนะ
หน่วยโดยใช้กุมภาพันธ์เนี่ยเป็นฐานการคิดคำนวณฮะ
จะมีส่วนลดให้อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของของค่าไฟฟ้าที่เกินจากฐานเดือนกุมภาพันธ์
เอาง่ายวันนี้คือความหวัง
ปรากฏว่าเราก็คิดว่าอุ๊ยเราน่าจะได้บินใหม่เนาะ

หลายคนถามว่าอุ๊ยแสดงว่าเดี๋ยวเดือนหน้าเขาจะคืนเงินเราใช่ไหม

รูปแบบไหนคะเป็นค่าเป็นแบบเข้าธนาคารหรือว่าตัดจากหน่วยเงินที่เสียไปแล้ว
หนูว่าไม่ใช่เขาคิดเดือนหน้านู่น

แต่ก็มีส่วนลดอะไรให้สำหรับการใช้ของเรา

เดือนหน้าเขาก็ลดให้ไงนี่ไงพี่บ้านพี่น่าจะใช้เกินกี่แอม

กำลังพูดถึงเรื่องค่าไฟค่าน้ำอยู่โทรมาทำไม

ฉันจัดฉันจัดรายการอยู่เออไม่มีมารยาท
แล้วค่าน้ำค่าไฟคุณพูดแล้วใช่ไหมพูดถูกต้องไหม
นั่งอ่านอยู่นี่ไง พูดถูกต้องหรือเปล่าค่าน้ำค่าไฟเนี่ย นี่ไง

สรุปเขาจะไปลดให้เดือนหน้าบ้านเธอขึ้นไหม
เขาไม่ได้ลดให้เดือนหน้าเขาลดให้แต่เดือนนี้เลย

แต่ว่าคุณจ่ายเงินไปเดือนนี้
เนี่ยเดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยเขาจะลดเขาจะลดต้นมาให้

แล้วถ้าเกิดเดือนหน้ามันมาช็อกอีกล่ะทำยังไง
คิดฐานของเดือนกุมภาพันธ์ อืม
คือสมมุติคุณพาพันธ์คุณจ่ายเดือนหนึ่งประมาณ สองพัน

คุณออกรายการอยู่เหรอ เออก็เธอไม่ไม่มี

ประเด็นคือว่าฉันก็ต้องจ่ายเดือนนี้
อ้าว แล้วถ้าเกิดเดือนหน้ามันมาแล้วตกใจอีกล่ะแล้วแล้วเดือนหน้า
เขาจะลดมาให้เขาจะลดเขาจะลดของเดือนนี้ไปให้
คือเหมือนกับเป็นส่วนลดของคุณไปไปเดือนหน้า
มาในบินเลยเหรอ มีมีเอ่อ
อย่างเช่นใช้ประมาณแปดร้อยขึ้นไปก็จะลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมแล้วก็สามพันก็

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือเขาจะเอาฐานจากเดือนกุมภาพันธ์เป็นตัวตั้งนะ
อธิบายสิอธิบายสินักข่าวคน
แปลว่าเดือนหน้าต้องใช้เท่ากันถึงจะได้ลดเหรอ?
ไม่ไม่ใช่ครับก็คือหมายความว่าในเดือนกุมภาพันธ์น่ะ
สมมุติว่าพี่ใช้ไปห้าร้อยหน่วย ใช่ไหมพี่พอมาอ่า ค่ะ
ประมาณเดือนนี้ที่ใช้ไปประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย หน่วย

เขาก็จะหักห้าร้อยหน่วยมาเป็นตัวตั้งก่อนอีกพันหนึ่งเขาหาร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือลดของเดือนกุม

มันคงไม่ได้ตกใจแล้วเพราะว่ามันเป็นมาตรการออกมาเนอะ

มีความหวังว่าเดี๋ยวมันจะมีบินใบใหม่มาถูกกว่าเดิมไง

ใบใหม่ก็คือเดือนหน้าเนี่ยมันจะถูกลงเขาจะไปหักให้

ตอนนี้ผมจะบอกให้คนที่ลำบากคือคนที่อยู่หอ

ฝากถามหน่อยว่าเดือนหน้าเอาเงินไหนมาจ่ายก่อนแม่

หนุ่มมันก็อยู่บ้านฉันกันอยู่แล้วมันมีแต่กระเทยไหม แค่นี้นะ

คุณเอาผมออกทีวีผมคิดค่าตอนเลย

ท่านนี้นะครับ โทรกลับมาด้วยนะครับ สวัสดีฮะ อืมอืม สวัสดีค่ะ

ถ้าเกิดคุณผู้ชมยังงงว่าเราจะคำนวณวิธีการอะไรยังไง

ก็สามารถที่จะตรวจสอบหน่วย
แล้วก็คำนวณค่าไฟแบบง่ายเลยคุณผู้ชม

ว่าไอ้ที่รถมาอะไรยังไงเราไม่รู้อะ
ความหวังของฉันจากคอลโลมอปุ๊บ
ฉันความหวังเมื่อคืนฉันนอนฝันสลัด
หมายถึงว่าจะมีบินค่าไฟมาใหม่แล้วเอาไปจ่ายแบบ

เขาก็พูดว่าเขาก็จะไปเช็คฐานจากเดือนกุมภาไงพี่
ก็เดี๋ยวต้องลองดูว่าค่าไฟจะเป็นอย่างไร

ลดของเดือนกุมภาให้แล้วก็มาหักออกไปเลย

เสร็จปุ๊บคุณก็ลองเข้าไปคำนวณดู

ไปดูอะพันวัตต์เท่ากับหนึ่งหน่วย

เสร็จปุ๊บแล้วเราก็ไปลองกรอกข้อมูลดู

เครื่องซักผ้ากับแอร์จะสูง
ใช่หรือว่าตอน นี้เราซัก ผ้าเยอะขึ้นด้วย พี่มด เครื่องเครื่องปรับ อากาศเนี่ยจะสามพันสามร้อย วัตต์ ต่อแบบต่อวันก็เท่ากับเออ ใช่ ค่ะ อืม สามหมื่นกว่า

ใช่ก็คือตอนนี้อยู่บ้านใช้หมดทุกอย่าง เรากักปุ๊บ

แต่ตอนนี้มันกลายเป็นคนส่วนใหญ่จะซักผ้าทุกวัน

ไม่ค่อยหมายถึงว่ามันไม่ ได้ไม่ได้หนัก ไมโครเวฟ ไมโครเวฟ โทรทัศน์ น้ำก็ขึ้นนะของบ้านหนู น้ำขึ้นนิดนึง เพราะน้ำไง ตายกลัวจังเลยอะ เนี่ ยขนาดพี่ใช้โซลาร์เซลล์จริงๆนะ
แล้วมันก็จะทำให้เห็นว่าแต่ละวันแต่ละวัน

บาทนะพี่เหมียวอย่างเงี้ยเนี่ยหนูนั่งดู ใช่เธอหายไปครึ่งนึง
นี้เธอต้องหกหมื่น หกหมื่น โอ้พี่ทำรายการจ่ายค่าไฟอะ จริง พี่มีอาจจะเริ่มประหยัดจากการเริ่มหยุดการทำอาหารรีวิวก่อน

เพราะเธออยู่บ้านตลอดไง เพราะเขาพูดว่าไม่เกี่ยว
อะไรได้เยอะแค่ เปล่ารถเมย์ทำอาหารทำนู่นทำนี่
ล้างตลอดไงพี่ค่าน้ำก็ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
มันแฝงอยู่เมื่อก่อนไม่อยู่บ้านเลย
ใช่เพราะเราทำงานทุกวันเราออกข้างนอกทำงานทุกวัน

สรุปแต่เดี๋ยวเราต้องดีใจนะฮะ
ให้เปลี่ยนเป็นน้ำฝนแทนอย่างนี้คุณแม่เหรอ

ช่วงหน้าตอนนี้สิงคโปร์มาแรงมากในเรื่องคนติดเชื้อ

คือภายใน๒๔ชั่วโมงขึ้นไป๑๔๐๐ลายกันเลยทีเดียวคุณผู้ชม

วันนี้นะคะก็มีการรายงานตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ของซิงคโปร์ค่ะ
ซึ่งก็ระบุว่าผู้ติดเชื้อเพิ่ม หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบหก ราย
ภายในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะคะ
ก็ทำให้ซิงคโปร์นั้นมียอดผู้ติดเชื้อสะสมแล้วกว่า เก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ราย
มากที่สุดในประเทศอาเซียนเลยทีเดียว
ทั้งนี้ผู้ติดเชื้อรายใหม่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเก้า ราย
นั้นเป็นแรงงานชาวต่างชาติ
อาศัยอยู่ในหอพักแรงงานของสิงคโปร์นะคะ
โดยกระทรวงสาธารณสุขสิงคโปร์ชี้แจงว่า
จำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ที่เพิ่มขึ้นนั้น
มาจากการขยายกลุ่มตรวจค้นหาผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้น

ใช่แล้วเขาก็มีการตรวจเช็คเพิ่มมากขึ้นด้วย
สาธารณสุขของสิงคโปร์ระบุว่าแรงงานจำนวนมาก
ไม่มีอาการป่วยแสดงออกมา
แต่เมื่อขยายการตรวจไปกลุ่มดังกล่าว
ก็พบว่ามีการติดเชื้อโควิดสิบเก้าเป็นจำนวนมาก
ซึ่งปัจจุบันนี้สิงคโปร์มีการตรวจหาผู้ติดเชื้อแล้วกว่า

ประเทศเขาเล็กนิดนึงจำนวนประชากรด้วยเนาะ
โดยคิดเป็นอัตราส่วนต่อประชากรหนึ่งล้านคน
ปรากฏว่าสิ่งที่แปลกคืออะไรรู้ไหมพี่
ว่าเป็นประเทศที่บริหารจัดการได้ดีที่สุด

ที่มันมีความว่าแปลกเกิดขึ้น
คืออะไรรู้ไหมเด็กเว้ย

ปรากฏว่าคนสิงคโปร์เนี่ยเขาเป็นคนที่ออกไปทำงานกันเยอะพอสมควร
เขาก็จะเอาเด็กไปไปฝากไว้ฝากฝากเลี้ยงตาม
ปรากฏเด็ก เด็กมันไม่ออกอาการไง
อย่างที่เราพูดกันตั้งแต่ต้นว่าแต่อันนี้มันไม่มีถูกไม่มีผิด

ไม่แสดงอาการ แล้วก็เอากลับมาแพร่ให้คนที่บ้าน

ซึ่งปรากฏว่าเด็กพวกนี้เป็นภาหะที่ไม่แสดงอาการ

เด็กเอาไวรัสเนี่ยมาจากสถานเลี้ยงเด็ก

แล้วปรากฏว่าแต่ละบ้านเนี่ยส่วนใหญ่ทุกคนเก็บตัวกันในบ้าน
ก็จะมีคนแก่อยู่มีคนสูงอายุอยู่
เด็กก็ไปแพร่เชื้อให้กับคนแก่ฮะ
จริงบ้านพักคนชะลาด้วยนะคะที่สิงคโปร์
มีบ้านคนชะลาที่ติดด้วยทีนี้เลยไปกันใหญ่เลย
เขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยมันก็เลยคนสิงคโปร์
และอีกอย่างปัญหาที่ตอนนี้กลับมาจากสิงคโปร์มากที่สุดคืออะไรรู้ไหม
คโปร์เนี่ยเป็นเมืองท่าของการธุรกิจการเงินทั้งหมด
คนตอนนี้หลังจากที่โควิดมันระบาดทั่วโลกจริง

ระหว่างกลับบ้านมันจะต้องมีอะไรกี่คนกี่คนกี่คน
ประเทศไทยเรายังปิดสนามบินอยู่แต่ก็จะค่อยค่อยกลับ
ปรากฏคนที่ไปทำงานที่เมืองนอกเมืองนาเนี่ย
กลับมากลับมาช่วงหลังเป็นจำนวนมากอย่าลืมว่า
ประเทศไทยความโชคดีของประเทศไทยเรามีบ้าน
ส่วนใหญ่เราอยู่บ้าน แต่ซิงคโปร์
เนื่องจากที่ดินมันแพงเหลือเกิน
เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นห้องหรือคอนโดมิเนียมถูกต้องไหมครับ
ปรากฏว่าไอ้ตรงกลับมาบ้านก็ต้องกักตัวอยู่บ้านสิบสี่วันเนี่ย
ซึ่งในขณะที่กักตัวอยู่บ้านเขาไม่ได้เข้มงวดกันมากนัก
เพราะเขาถือว่าให้อยู่บ้านฉันก็อยู่บ้าน

มีการสัมผัสคนในบ้านทำให้แพร่เชื้อภายในบ้าน
มันมีการกระจายจนถึงวันนี้
ทางรัฐบาลของเขาเนี่ยนะฮะจะต้องถึงขนาด
ต้องกลับมาคิดใหม่ทำใหม่ว่าไอ้
จะต้องกักตัวกันยังไงถึงขนาดนั้นเลย
ที่ส่วนใหญ่ของที่สิงคโปร์มันก็จะเป็นตึก

เวลาจะเข้าไปใช้ทีต้องขึ้นลิฟต์

แต่ว่าตัวขนาดตัวเขาเองเวลาเขาจะทำงานทีนึง

สถานที่ในการแบบที่เขาจะกักตัว

แต่ของเขามันไม่มีพื้นที่ที่จะทำได้แบบนั้น
บาปบุญนะบริหารจัดการดีนะ
เขาบอกแม้กระทั่งว่าระยะห่างทางสังคม

ขนาดเป็นเป็นประเทศที่มีระเบียบวินัยที่สุดนะ

สถานการณ์คนไทยตอนนี้เราเห็นยอดเหลือแค่สิบเก้าคน

วันนี้ยังพูดเลยบอกวิภาวดีปกติเนี่ยถ้าเรามามาแบบ แป๊บเดียว
แป๊บหนึ่งช่วงนี้วันนี้มีติดอยู่ตรงนี้ประมาณเกือบสิบนาที
วันนี้จากอโศกมาเมื่อก่อนพี่จากอโศกมาเนี่ยประมาณสิบกว่านาที

ปรากฏว่าไอ้ตรงนี้แหละมันบอกว่า มันเกิด มันเกิดเหตุเหตุการณ์นี้คือ
มันมีเช่นงานเลี้ยงอาหารงานค่ำอะไรเลี้ยงอาหารค่ำ
คุณเชื่อไหมว่างานเลี้ยงอาหารค่ำงานเดียวเนี่ย
มีคนติดเชื้อสี่สิบเจ็ดคน

โอ้โห

แต่ยอดผู้เสียชีวิตก็ยังน้อย
ช้ากว่าเราป่ะคะคุณรู้สึกไหมเขาปิดร้านอาหารช้ากว่าเรา

เพราะที่แรกอะพอเราเราเห็นเขาตอนแรกรถเมย์คิดว่าเขาทำไปแล้ว
พอดีคุยกับเพื่อนด้วยเพื่อนก็บอกว่าแบบเนี่ยประเทศเราแบบ
ปิดร้านอาหารเราบอกอ้าวประเทศเราปิดไปแล้วประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วนะ
เรื่องของร้านอาหารที่แบบเราไม่สามารถกินข้าวนั่งที่ร้านได้แล้ว

เทคเอาเวย์อย่างเดียวอะไรประมาณอย่างนี้ ไม่แต่ของเขายังนั่งเปิดอยู่นะ

รู้สึกจะประมาณอาทิตย์หนึ่งได้แล้วเขาเขาเริ่มแบบปิดเริ่มปิดแล้ว
ปิดร้านอาหารไม่ให้ไม่ให้กินข้าวที่ร้านแล้ว
แต่ประเทศไทยเนี่ยเราอย่าประมาทไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหม

แต่คนซิงคโปร์เขาไม่ทำงานที่บ้าน
เขายังถือว่าบางอาชีพมันจะต้องกลับมาทำที่ออฟฟิศพี่
คือตอนนี้ซิงคโปร์เขาก็จะมีแล้วแต่บางบริษัทของเมืองไทยก็เหมือนกันค่ะ
ส่วนใหญ่เขาก็จะใช้วิธีการบางที่คือโอเคแบ่งจำนวนคนไป
อาจจะแบ่งคนไปบ้างครึ่งนึงไปวันไหน

จริงของในเมืองไทยบางบริษัทก็ยังมีแบบนั้นนะพี่นะ

แต่ว่าเขาอาจจะมีมาตรการในการแบบดูแลพนักงานในบริษัท

เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าคนไทยอย่าชะล่าใจนะ
เห็นยอดเราเหลือสิบกว่าคนครั้งหนึ่งสิงคโปร์ก็เหลือยอดอย่างนี้เห็นไหม

เราติดสูงสุดคือพวกรับจ้างทั่วไปกับพวกฟรีแลนซ์
น้อยสุดคือนักเรียนนักศึกษาคืออยู่บ้านแน่เลย

ติดไปเนี่ยสามร้อยเก้าสิบห้าคนนะครับกลุ่มรับจ้างทั่วไปกับฟรีแลนซ์ประเทศเรานะ

ถูกต้องค่ะ เอออะ
มาดูเรื่องนี้ค่ะช่วงนี้อยู่บ้านกันนะคะ

ไม่มีอะไรทำไม่มีอะไรจะทำไม่มีอะไรจะเล่น

เพราะทุกวันนี้คนส่วนใหญ่เขาชอบออนไลน์กันอยู่แล้ว

ฉันจากทำไม่เป็นเลยฉันมีทุกอย่างแล้วตอนนี้ จริงจริงจริง
เขาบอกว่าไลฟ์สไตล์โควิดเนี่ยที่เรากักตัวอยู่บ้าน
มันจะเปลี่ยนชีวิตมนุษย์ของเราไปทุกคนเลย
กับสองช่องทางนะฮะที่ให้คุณสะดวกช็อปทุกที่ทุกเวลาด้วยนะ

ช่องทางแรกครับอันนี้ง่ายเรารู้กันอยู่แล้ว
ไอ้เนี่ยมันสามารถช็อปได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
โอ้โห ยิ่งกว่าการที่ เราเดินไป ช็อปได้ตลอดยี่สิบสี่ ชั่วโมง

ถูกต้องคุณสามารถเลือกช็อปได้นะฮะทั้งสินค้าความงามเครื่องสำอางเครื่องใช้ในบ้าน
รวมถึงกัจเจ็ตทั้งหลายนะครับสินค้าแฟชั่นกระเป๋ารองเท้า
ครบคันทั้งของผู้หญิงของผู้ชายสำหรับคุณแม่คุณลูกก็มีนะจ๊ะ
เลือกสินค้าแล้วแน่นอนเหมือนเลยมันจะมีตะก้าให้คุณได้ใส่นะครับ
กดสั่งซื้อชำระเงินแล้วก็ที่สำคัญคือรอรับของอยู่ที่บ้าน
ที่สำคัญตอนนี้คืออะไรรู้ไหมฮะส่งฟรีทั่วไทย

รับส่วนลดเพิ่มสูงสุด หนึ่งพัน บาท ตั้งแต่วันนี้จนถึงนู่นเลย สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะแล้วก็
๓๐มิถุนายน๒๕๖๓บาท
กันเลยค่ะแค่โทรไปที่ศูนย์สอง
เวลานะคะสิบโมงเช้าจนถึงสองทุ่มเลยยี่สิบนาฬิกานั่นเอง
แจ้งสินค้าที่เราต้องการสั่งเสร็จชำระเงิน
รอรับของแถมส่งฟรีถึงบ้านเหมือนกัน
ก็เรียกว่ารับง่ายจ่ายไวไม่ต้องลงจากรถ
ลาดพร้าวบางนาปิ่นเกล้าพัทยาบีชภูเก็ต
ค่ะก็ช็อปง่ายจ่ายสะดวกนะฮะชำระเงินได้ทั้งแบบโอนเงิน
เก็บเงินปลายทางหรือว่าจ่ายบัตรเครดิตก็ได้
เขาย้ำเลยนะคะว่าส่งฟรีถึงบ้าน
อยู่บ้านก็ช็อปได้ง่ายสบายใจ

คือตอนคือมีพี่คนนึงเขาบอกว่า
ไม่ต้องใช้น้ำมันไงจัดสักอันนะมดดำ
อยู่บ้านอะออกมาที่บ้านก็มีกัน
คือบางคนเนี่ยมีเด็กใช่ไหมคะบางบ้าน

แล้วลูกมีสามคนเล่นของเล่นวน

แล้วลูกเริ่มแบบไม่มีตัวช่วยแล้วอะ

สมมุติเราบอกว่ารบกวนช่วยหาของเล่นให้หน่อย
เขาจะมีแบบว่าส่งมาให้ดูด้วยอะพี่ว่า

แล้วเราสามารถเลือกได้เพราะบางทีเราไปนั่งหาเอง
เปิดมันเยอะอะเขาช่วยดูด้วยอะ

ทุกอย่างที่ต้องมีตอนนี้จะทำอะไรทั้งสิ้น

ใส่หน้ากากแล้วเพราะจะต้องเล่าข่าวเด็ดประจำวัน

ถูกคู่ลีน่าจังจังจ่า
กับพี่ม้าออนภาเหรอ ม้าออน
ภากับลีน่าจังจังจา

กัญชัยรับโทรศัพท์ด้วยบอกให้ฉันรับโทรกลับไปก็ไม่ยอมรับ

ไม่ไม่เล่าเพราะว่าตอนนี้อยากรู้เรื่องของพี่ม้า
ไงวันนั้นที่คุณไอ้ม้าเขาเต้นนะแองจี้นะ

ดูนิดนึงคะดู ดูคลิปค่ะ ดูคลิปเหรอคะดูคลิปเหรอคะ ดูคลิปค่ะ
ดูคลิปค่ะ อะ หอมนิดนึง นางยังลุกขึ้นอยู่เลยกลัวนางแบบว่าแควกเข้าไปแล้วมันลุกไม่ขึ้น
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ออกกำลังกายทุกวันพี่ม้า แต่ทำให้รู้ว่านางแข็งแรงไหมกระดูกกระดูกนางยังแข็งแรงอยู่มากๆเลยนะนะฮะแต่แน่นอนเราไม่เคยเจอลีน่าจังจังจามานานแล้ว เราติดต่อออกรายการตัวแม่นางก็ไม่มาเนาะ นางมาหายไปไหนก่อน นางยังไลฟ์สดอยู่ไหม ไลฟ์สดอยู่แต่ก็ยังมีไปตามแบบไปสัมภาษณ์ตามที่ต่างๆ
ไอดงไอดอลอยู่นะนางไปอยู่นะ นางไปอยู่ อ๋อเหรอนางยังไปอยู่ คือปรากฏว่าคุณยายม้าก็มีการโพสต์มีช่วงหนึ่งแต่นางบอกนางหยุดเต้นแล้วใช่ไหม นางไม่เต้นแล้วฮะหยุดแล้วค่ะ วันนี้วันนี้มีอีกวันนี้จะรีวิวอาหารจีน ใส่ชุดจีน ใส่เต้นอีกแล้วห้ามไปแล้วแต่ก็ห้ามไม่ได้แม่ อืม ต้องใส่ชุดจีนหรือเปล่าเนี่ย นางจะเต้นอีกแล้วเหรอ แล้วเธอห้ามนางไปหรือยัง

แต่ปรากฏว่าลีน่าจังเนี่ยหายไปนาน

ฉันอ่านตามลีน่าจังนะคะคุณไอ้ม้า

เที่ยวแหกแข้งแหกขา
ไม่เป็นกุลสตรีเอาซะเลย
คุณนายม้าได้เห็นคลิปดังกล่าว
ขึ้นขึ้นนะฮะ
มีแฟนคลับแหมแฟนคลับนี่ก็โอ้โหเข้าไปคอมเมนต์ว่า
คลิปที่เจ้าตัวเต้นนั้นถูกลีน่าจังมีคนไปฟ้องนางไง

ในรายการยังมีคนไปฟ้องนางนะ นะฮะ

เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวเขี่ยอีนี่เองเนี่ย

หล่อนไม่มีปัญญาดังด้วยตัวหล่อนเอง
อันนี้คือพี่ฝากบอกคุณลีน่าจังเหรอ?

อะไรของพี่พูดเหมือนตัวเองบอกเองอะ
นี่เดี๋ยวหนูต้องรอต้องรอคลิปต่อไปออกมาอีกหรือเปล่า

แต่รถเมย์ว่านะอาหารจีนวันนี้จะเบาเพราะเพลงจีน
ต้องใส่ชุดแบบนางในเต็มยดเลย

หมายถึงว่าคงไม่ได้เต้นแบบ
อะไรอย่างนั้น นางแต่งหน้าทำผมเองเป็น

ไงเดี๋ยวต้องรอดูว่าพี่ม้าจะมาในเพลงอะไร
ลีน่าจังอย่าลืมนะคุณไอ้ม้าก็ฝากฉันมาด่า
เกาะกระแสหล่อนไม่มีปัญญาดังเอง

มาดูสาวสวยยายา อ่านข่าวม้าเสร็จปุ๊บยาย่าต่อ

แม่เขาให้ดูแม่ยาย่าแม่ปลาใช่ไหมคะ
ให้ดูรูปสาวยายาตอนที่ติดบัตรตั้งแต่ตอนเด็ก

จนโตเข้ามหาลัยเลยไล่มาเรื่อยไล่มาเรื่อย
แม่ปาก็โพสต์รูปติดบัตรดังกล่าว

สวยขึ้นเรื่อยไง แล้วก็บอกว่า น่ารักจริงๆ
มนุษย์แม่ดีใจมากเลยขอเอามาแชร์กับแฟนคลับน้องนะคะ

เอาตัดอย่างอื่นเลยนะดูแค่แววตานะเหมือนเดิมเลย

รูปตอนติดบัตรตอนนี้จบแล้ว

ไม่แต่ตั้งแต่ไปสัมภาษณ์นางครั้งแรกนะ

ป้าตือเป็นคนเอาเข้าวงการมาเป็นนางนางเอก

เข้าที่เล่นกับณเดชน์เรื่องแรกช่องสามอะนะ

เฮ้ยเดี๋ยวที่เล่าของอีกคนก่อนได้ไหมทันไหมทันไหม

รู้เลยว่าเด็กคนนี้มันคือดารา
เรียกว่าตอนนี้นะคุณผู้ชมดังมากจริง
จากซีรีส์วายเพราะเราคู่กัน
นาทีนี้ขยับตัวไปไหนเรียกว่าแบบ
คือทุกคนจับจ้องจับตาทุกก้าวเลย

พี่จากคนตามอยู่แรกเนี่ยห้าแสนกว่าคน

ล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วเร็วมากนะ
คนเราดูนะเมื่อก่อนเนี่ย

รู้สึก แบบว่าเล่นละครช่องสามด้วย
อ๋อเหรอน้องเขา เล่นทั้งเรื่อง
ใช่ไม่มีใครรู้จักเลย
ไม่มีบทพูดบอกหน้าที่ของเขาคืออะไรป่ะ
เขาไม่ได้สนใจว่าดังไม่ดังไว้เมย์ อืม

จะได้มีเงินไว้เรียนหนังสือ

พี่กว่าจะได้มาเป็นแปดปี

มีเฮฮานาวีเออเฮฮานาวี
เป็นตัวประกอบออกมาฉากเดียว
แล้วอันนี้ดังเลยนะ บทจะนั่นอะบทจะดังปุ๊บแป๊บเดียว

นี่พี่หนุ่มเมื่อก่อนพี่หนุ่มเนี่ย

แต่เป้าพี่เนี่ยทำให้รู้ว่าคนอยากกินหนุ่มเนี่ย
คาสโนว่าตำนานคาสโนว่าเมืองไทย
นี่ ดูสิตั้งใจกลัวคนหาว่าเล็กเหรอคะ

ให้รู้ว่าค่านี่มันแน่มาตั้งแต่ต้นหรือยังไงคะ ดูท่า
ดูท่ายืนก็รู้ว่าไม่ใช่คนดี

เขาเฟี้ยวเงาะมาตั้งแต่เด็กเขาเขียนอยู่ว่าเขาเฟี้ยวเงาะ

พี่หนุ่มนี่หล่อตั้งแต่เด็กจริงนะ เมื่อก่อนอย่าลืมว่าไม่มีหมอ

ไม่ก็ฉันพูดถึงว่าเป้านางใหญ่ดีนะ
เมื่อวานเขาบอกว่าทำบุญเยอะนะคะจะมีชื่ออยู่บน
ยอด ยอดเจดีย์ไม่ใช่หรือว่ามันบอกกำแพง
ไปแล้วคุณผู้ชมค่ะวันนี้ลาไปด้วยภาพของพี่หนุ่มเมื่อกี้นี้นะคะ
ไปเนาะสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ